มาดูเรื่องของการปราบรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ

เขาได้รับแจ้งจากสายลับมาบอกว่าจะมีการส่งยาเสพติดกันนะคะ
นี่ค่ะ ไล่ล่ากันแบบนี้ค่ะ

ส่วนรถด้านหลังเป็นรถของตำรวจ
นี่พยายามจะปาดหน้ารถตำรวจค่ะไปได้สักพักหนึ่งนะคะ
ปรากฏว่าไม่รอดค่ะเพราะอะไร
ประสบอุบัติเหตุโดนรถตำรวจชนท้าย
แล้วรถของนี่จังหวะนี้จังหวะนี้คุณดูนะ
นี่ไง แล้วรถของนักค้ายาเสพติดเนี่ยโอ้โห
ไปชนเข้ากับรถของชาวบ้านที่จอดอยู่ข้างถนน
แล้วไปฟาดเข้ากับเสาไฟฟ้าคนขับนักค้ายาเสพติดเนี่ย
จุดเกิดเหตุเนี่ยไล่กันมาถึงบริเวณหน้าโรงพยาบาลสมเด็จ
พระยุพราชด่านซ้ายนะคะรถกระบะของนายอำพร
เสียหายแบบนี้นะคะตำรวจไปตรวจค้นเพิ่มเติม
พบยาเสพติดยาบ้าแปดร้อยสิบสองเมตร
อำพรนักค้ายาเสพติดยอมรับสารภาพบอกว่า
ไปรับยาบ้ามาจากพิศนุโลก
เพื่อมาส่งต่อให้กับผู้เสพรายย่อยที่ด่านซ้ายจังหวัดเลย

ในเมื่อเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพของกลางก็เต็มตาแบบนี้นะคะ
ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือหนึ่ง มียาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อขายนะคะ
ต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
ทำให้เสียทรัพย์ก็คือรถของคนอื่น
รถของชาวบ้านได้รับความเสียหายรวมถึงรถตำรวจด้วย
แล้วตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บคุณดูสิ
จุดจบจุดจบสายค้ายาไม่เคยจบดีสักทีเนี่ยนะคะ